แก๊งวัยรุ่นเหิมเกลิมมากเลยขี่รถไล่วัยรุ่นคนหนึ่งเหมือนกัน
พอทานเสร็จปุ๊บถีบล้มรุมกระทืบเขาปางตายไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้แล้วดูสภาพเขา
ดูสิ นี่ฮะโอ้โหนอนแบบสลบไปแล้วอะครับนะ
รอยเท้าเต็มหน้าเลยคุณผู้ชมนะฮะทีนี้กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภแม่โจ้
รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายครับที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลหนองจ้อม
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะผู้ชายคนนี้คือนายสิริมงคลอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวลำพูนสลบไปแล้วดูหน้าดิและดูที่แก้มเขานี่คือรอยรองเท้าเหยียบหน้านะ
เป็นรอยแบบเนี้ยพื้นรองเท้านะ ตาปิดเลยไอ้ที่เป็นตารางตารางนั่นน่ะ
ใช่ใช่นะครับส่วนรถของเขาเนี่ยล้มคว่ำอยู่นะครับ
แล้วกู้ภัยก็ต้องมาช่วยประถมพยาบาลและนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพราะสลบไปแล้ว
เรื่องต้นคนเจ็บเขาบอกว่าเขาขี่รถมาแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นขี่ไล่ตามมาหลายคัน
พอทันใช้เท้าถีบจนล้มแล้วกลุ่มวัยรุ่นกรูเข้ามารุมสกรรมจนสลบ
แล้วก็หลบหนีไปนะฮะหากผู้เสียหายอาการดีขึ้นเดี๋ยวคงจะมาสอบปากคำว่าต้นสายไปเหตุเป็นอย่างไร
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายครับ